ไฟไหม้นะคะบ้านของนายพงเพชรสินสุวรรณหรือบอลอดีตนักร้องวงบางแก้ว
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่บ้านในหมู่บ้านธัญธานีอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะคะ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยคาดว่าไฟไหม้เริ่มต้นจากที่ห้องพระ
ซึ่งอยู่ที่บริเวณชั้นสอง แ ต่ว่าเหตุการณ์นี้ ครับ
มีผู้เสียชีวิตก็คือไปพบอยู่ในห้องน้ำ
ก็คือแฟนสาวของคุณบอลนั่นเองที่ชื่อว่าน้องเบ้นนะคะ
นางสาวสุภานีสินอนันตระกูลอายุยี่สิบเจ็ดปี

ก็เพราะว่าทางครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ทางครอบครัวของน้องเบ้นติดใจในสาเหตุการเสียชีวิต
ไม่เชื่อว่าน้องเบ้นสำลักควันจากเหตุการณ์ไฟไหม้แล้วเสียชีวิต

ตอนที่ไปรับศพน้องเบ้นคุณพ่อบอกว่าอาจจะเป็นการฆาตกรรมหรือเปล่า
เพราะว่าก่อนที่จะเกิดไฟไหม้เนี่ยน้องเบ้นคุยกับคุณพ่อว่าถูกทำร้าย
เวลาทะเลาะกับแฟนทีไรจะถูกทำร้ายร่างกายบ่อย
แล้วแฟนเคยขู่ถึงขั้นที่ว่าเดี๋ยวจะเผาทรัพย์สิน
เผาของอะไรในบ้านเลยอะไรแบบนี้

เดี๋ยวไปดูจังหวะเมื่อสักครู่นี้ที่คุณพ่อไปรับศพน้องเบน
แล้วก็คุณพ่อร้องไห้คุณพ่อบอกว่าร้องจนร้องไม่ออกจริง

อย่าไปอย่าไปก็ไม่เชื่อมันไม่รักลูกจริงโอ้ย ไปก็ไม่
เชื่อ โอ้ย ลูก
เราทะเลาะกันตีกันทะเลาะกันบ่อยกับคนนี้ แต่ไม่คิดว่าลูกสาวผมจะต้องตาย

แล้วคนที่เขาอารมณ์รุนแรงลูกสาวผม
เนี่ยค่ะอันนี้ก็คือหลังจากเกิดเหตุการณ์เมื่อคืนนี้
แต่ว่าวันนี้เนี่ยทางคุณพ่อและพี่ชายของน้องเบ้นผู้เสียชีวิต
ก็ไปที่สพคูคศจังหวัดปทุมธานีด้วยนะคะ

แต่ว่าย้อนกลับไปดูเหตุการณ์นี้กันสักเล็กน้อยนะคะ
ลักษณะของการเกิดเพลิงไหม้ก็คือที่ชั้นสองของตัวบ้านนะคะ
ไฟไหม้ที่ห้องพระกลุ่มควันก็ลอยขึ้นไปทั่วห้องพระ
ลามไปห้องเก็บของซึ่งมีรังกระดาษมีข้าวของอยู่เยอะค่ะ
ก็เลยคาดว่าเป็นชนวนให้ไฟลุกลามเร็ว
แล้วก็ลุกลามไปที่ห้องน้ำที่คุณเบ้นแฟนสาวของบอลบางแก้ว

ก็มีการโพสต์ข้อความที่หลายๆคนบอกว่าเอ๊ะมันเป็นลางบอกเหตุหรือเปล่า
คนใกล้ชิดบอกว่าเป็นลางบอกเหตุไหม
เป็นภาพตัวเองนั่งอยู่ในรถแล้วก็มีข้อความบอกว่า
นี่คือเจ็ดธันวาคมใช่ไหม แต่ว่าเมื่อคืนนี้ที่เกิดเหตุก็คือสิบหกธันวาคม ใช่ไหม ใช่เจ็ดธันวาคมค่ะ
น้องเบ้นอายุยี่สิบเจ็ดส่วนบอลที่เป็นแฟนของน้องเบ้นพงเพชรสินสุวรรณเนี่ยอายุสามสิบ
เป็นอดีตนักร้องวงบางแก้ว ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะมีภาพวงบางแก้วให้ดู
หลายคนนึกไม่ออกคือเขาเป็นฝาแฝดกันนะ
บอลกับบาสเป็นอดีตนักร้องวงบางแก้วนะคะ
เขาเคยออกเทปอะ เพลงก็ดังพอสมควรแหละ ออกเทปด้วยกัน

คนที่เป็นแฟนกับผู้เสียชีวิตชื่อว่าบอล บอลนะคะ
หรือว่าแนนนะคะเขาก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อวานเนี้ยกลับบ้าน
ตั้งแต่ทุ่มหนึ่ง ตอนช่วงที่เกิดเหตุไฟไหม้ก็อยู่บ้าน ครับ
แปดคนค่ะในบ้านหลังนี้มีตัวเองมีน้องสาวมีพ่อ
มีแม่มีลุงมีป้ามีพี่ชายแล้วก็มีเบ้น

น้องสาวของบอลเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเกือบสามทุ่ม
แล้วก็เปิดเพลงดังอยู่ในห้องนอนชั้น๒
เริ่มได้กลิ่นเหมือนมีอะไรไหม้

ออกจากห้องมา พอออกมาปุ๊บอ้าวเห็นว่าไฟไหม้อืม
ก็วิ่งหนีเอาชีวิตรอด
วิ่งหนีไปพร้อมกับน้องสาวลงมาชั้นล่าง
แต่ระหว่างที่กำลังวิ่งลงมาจากชั้นสอง
ได้ยินเสียงผู้หญิงก็คาดว่าเป็นเสียงของน้องเบ้นนี่แหละ
ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
ตะโกนว่าช่วยด้วยร้อน
แนนบอกได้ยินแบบนี้นะคะแต่ตอนนั้นได้ยินแค่เสียง
ไม่รู้ว่าเบ้นอยู่ส่วนไหนของบ้าน
แนนบอกว่าพยายามวิ่งเข้าไปในห้องนอนของพี่ชาย
ก็คือห้องนอนของบ่อน แต่สู้กับความร้อนของเปลวเพลิง
ปะทุออกมาไม่ไหวแล้วก็มีควันเยอะมาก
ไม่เห็นอะไรเลยก็เลยไม่ไหว
จนมีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาช่วยกันฉีดน้ำดับไฟ
แล้วก็มารู้ว่าเบ้นสำลักควันไฟนอนเสียชีวิตที่โถงทางเดินชั้นสอง
ก็คาดว่าเบนน่าจะเห็นว่าเปลวเพลิงลุกไหม้
ตอนที่เบ้นกำลังอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำ
แล้วก็พยายามหนีเอาชีวิตรอดแต่หนีไม่พ้น
เพราะสำลักควันจนเสียชีวิต
แนนเล่าเหตุการณ์ให้ฟังเพิ่มเติมนะคะ
เหมือนได้ยินเสียงผู้หญิงอะ เรารู้เลยว่าเฮ้ยเสียงผู้หญิงเราก็เก็ตละอ้าวคนนั้นที่มาอะไรเงี้ย
แต่หนูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาอยู่บนเตียงหรืออยู่ส่วนไหนของในห้อง
แต่เราได้เสียงแบบเหมือนเป็นเสียงผู้หญิงร้องขึ้นมาค่ะ เราก็เลยวิ่งเข้าไปเลยพอวิ่งเข้าไปปุ๊บเนี่ยหนูวิ่งเข้าไปยังไม่ถึงครึ่งห้อง
วิ่งเข้าไปปุ๊บเนี่ยไอ้ส่วนที่ไหม้มันจะอยู่ด้านในด้านในสุด
แล้วมันก็เป็นสีส้มๆแล้วหนูพอวิ่งเข้าไปปุ๊บควันควันไฟค่ะมันก็สาดหน้าเรามาหนูก็เด้งกลับมาอย่างนี้น้องก็วิ่งตามมาน้องสาววิ่งตามมาด้วยกันแล้วภายในสามรอบจนจนหนูเครียดมากเพราะหนูยังได้ยินเสียง

คือเขาอะคือตอนนั้นต้องถามยามยามหน้าประตูนะคะ

ที่เขาขึ้นเข้าไปช่วยน้องคนนั้นเนี่ยสามครั้ง

หนูเห็นแค่สองครั้งไอ้หนูเห็นครั้งสุดท้ายนะคะ
เพราะว่าไอ้สามครั้งแรกเนี่ยเขาเกิดเหตุไปแล้ว
แต่ตัวเราไม่รู้เรื่องไลฟ์สดอยู่นะคะ

คือไอ้ช็อตที่ว่าไปส่องไฟกันกับยามค่ะ

ด้วยความที่ว่า พอมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้
เป็นเขาคนเดียวเลยที่ไม่รอดเนี่ย

แต่หนูก็เชื่ออยู่แล้วว่ามันคืออุบัติเหตุ

ไม่มีใครอยากให้ใครเป็นอะไรที่บ้าน
แล้วก็มันไม่มีทางที่พี่เราจะต้องมาแบบ

ให้พ่อเราที่เป็นอมพลึกอยู่ข้างล่างเลยนะ
ทั้งบ้านมันไม่ใช่ว่าเออมีน้องอยู่คนเดียวในบ้านเนี้ย

ภายในบ้านมีปัญหาเรื่องระบบไฟฟ้าอยู่ก่อนแล้วค่ะ

เตรียมจะปรับปรุงบ้านใหม่เร็วนี้

ตัวแม่กับบอลเนี่ยจะขึ้นไปจุดทูบจุดเทียนไหว้พระ
แต่คืนที่เกิดเหตุแนนยืนยันว่า
ไม่มีใครจุดทูบเทียนไหว้พระนะคะ
ทีนี้ในบ้านเนี่ยเขาอยู่กันหลายคน
แต่ว่าชั้นเกิดเหตุที่น้องเบ้นเสียชีวิตเนี่ย

แล้วเบนส์ก็เสียชีวิตนะครับ
การหาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับกรณีนี้นะครับ
มีรายงานว่าเมื่อช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมา
เจ้าของท้องที่ ได้เรียกให้บอล มาสอบปากคำแล้วนะครับ
เจ้าตัวก็อธิบายว่าช่วงที่เกิดเหตุ
เขาพยายามจะเข้าไปช่วยเหลือแฟนสาวถึงสามครั้ง

แต่ว่าเปลวเพลิงโหมลุกไหม้มีควันเยอะมาก
ไม่สามารถเข้าไปช่วยได้
โดยแฟนสาวมาอยู่ที่บ้านของตัวเขาได้ประมาณสองถึงสามวัน
เนื่องจากแฟนสาวมีปัญหากับครอบครัว
ตรงเนี้ยบอลบางแก้วเนี่ยเขายืนยันว่าแฟนสาวมีปัญหากับครอบครัว

ซึ่งสามารถไปตรวจสอบข้อความในโทรศัพท์ของเบนส์ได้

ขณะที่ นางดาวสวรรค์สินสุวรรณแม่ของบ่อนนะครับ
บอกว่า ไม่ได้เสียดายที่บ้านถูกไฟไหม้
แต่เสียใจที่น้องเบนส์ต้องมาเสียชีวิตอยู่ในบ้าน
เพราะตัวเองก็ได้ยินเสียงร้องของน้องเบ้น
แต่ไม่สามารถเข้าไปช่วยได้
กระทั่งสิ้นเสียงไปยอมรับว่ายังตกใจอยู่
ในฐานะแม่ที่มีลูกก็เข้าใจหัวอกของอีกครอบครัวหนึ่งที่ต้องสูญเสียลูก
และพร้อมให้ความช่วยเหลือครอบครัวของน้องเบนส์ทุกอย่างอย่างเต็มที่
ขอโทษนะที่น้องมาแล้วต้องมาเกิดเหตุที่บ้านหลังนี้ แม่ก็เสียใจมากเสียใจมากๆก็บอกว่า ขอโทษแล้วก็ขอแสดงความเสียใจด้วยแล้วก็ ยินดีที่จะ รับใช้หรือดูแลพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่ก็คงทำอะไร
ทีนี้ดูทางฝั่งคุณพ่อของน้องเบนส์
เมื่อคืนนี้ก็ไปที่เกิดเหตุแล้วก็ไปดูศพของลูกสาวนะครับ
วันนี้ก็ไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสพคูคศ

เขามองว่าไม่ใช่เรื่องของเหตุเพลิงไหม้

ไปกับพี่ชายของน้องเบนส์ด้วยนะครับไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
ต้องการให้หาความจริงและต้องการแจ้งความกับแฟนของน้องเบนส์แฟนของลูกสาวก็คือบอลบางแก้วนะครับ
โดยพ่อของเบนส์บอกว่า สาเหตุการตายของลูกสาวเนี่ยเชื่อว่าเกิดจากการฆาตกรรม
ไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุลูกสาวไม่ได้สำลักควันไฟจนเสียชีวิต
มีข้อพิรุธหลายอย่างจากการพูดคุยกับลูกสาวครั้งสุดท้ายก่อนจะเกิดเหตุ
ลูกเล่าให้ฟังว่าทุกครั้งที่ทะเลาะกับฝ่ายชายมักถูกทำร้ายร่างกายเป็นประจำ
ในฐานะพ่อก็ได้แค่คอยเตือนบอกให้เลิกยุ่งเลิกคุยกับผู้ชายคนนี้
แต่ลูกสาวเป็นคนที่รักมั่นคงรักใครรักจริงยังคงตัดสินใจจะอยู่กับนายบอล
แล้วก็ไปอยู่ที่บ้านเขาทั้งที่เตือนหลายครั้งแล้วว่าให้กลับมาอยู่ที่บ้านเราเอง
โดยบอกว่าคิดว่านายบอลเป็นสาเหตุทำให้ลูกสาวเสียชีวิต เพราะว่าเคยทะเลาะกันเรื่องของแฟนเก่าของนายบอล
ซึ่งในบอลเคยบอกกับลูกสาวว่าห้องนอนในบ้านเนี่ย จะตกแต่งใหม่เพื่อให้ลูกมาอยู่
แต่พอลูกสาวของเขาไปอยู่ พบว่าในห้องนอนของบอลยังมีของใช้ส่วนตัวเสื้อผ้าของแฟนเก่าอยู่ ค่ะ
นายบอลก็จะไม่พอใจทุกครั้งแล้วก็จะทะเลาะกันทุกครั้งบางครั้งถึงขั้นเผาเสื้อผ้าเลยก็มี
พูดว่าจะให้เผาเสื้อผ้าเลยไหมอะไรอย่างนี้ขู่อะ
ซึ่งครั้งนี้พ่อของเบ้นเชื่อว่ามันต้องมีกรณีแบบนี้ จนนำไปสู่เรื่องของเหตุไฟไหม้ หรืออาจถูกทำร้ายร่างกายด้วยก็ได้
บอกว่าเคยแบบทะเลาะกันถึงขั้นโยนก้อนหินขนาดใหญ่ใส่กระจกบ้าน เคยขู่จะยิงเคยเผา ข้าวของเครื่องใช้ต่อหน้าเบนมาแล้วอันนี้พ่อให้ข้อมูลนะ อืมครับ
แล้วพ่อของน้องเบนส์บอกว่าได้คุยกับตำรวจที่เห็นศพลูกสาวนะ ทราบว่าบริเวณที่พบศพเป็นห้องน้ำ
ห้องน้ำไม่มีประตูปิดนะ ก็สงสัยว่า ถ้าไม่มีประตูปิดตอนที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ไฟยังไม่ลุกมากเนี่ยทำไมลูกสาวไม่หนีออกมา ทำไมไม่มีใครเข้าไปช่วย ซึ่งลูกสาวอาจถูกฆาตกรรมก็ได้ อืม
มั่นใจว่า ลูกสาวผมถูกถูก ฆาตกรรม แต่ณวันนี้มันอยู่ในขั้นตอนของ
ทาง ทางตำรวจทางกฎหมาย กำลังสอบปากคำทางฝ่ายทางที่เกิดเหตุกับกำลังหาหลักฐานในที่เกิดเหตุ ซึ่งมันอยู่ในขั้นตอนในการหาหลักฐานเพื่อพิสูจน์ ว่าลูกสาวผมตายเพราะสาเหตุอะไรแฟนสาวของลูกสาวผมเนี่ยมีอารมณ์รุนแรงทะเลาะกันหลายครั้งแล้ว ทะเลาะกันหลายครั้งมีบาดแผลอะไรมาหลายครั้งซึ่งมัน
ให้ผมฟัง เพราะฉะนั้นใน ช่วงเวลานี้นะครับทาง พ่อของน้องเบนซ์นะครับบอกว่าก็จะรอผลการชันสูตรศพลูกสาวก่อนนะครับโดยแพทย์จากโรงพยาบาลภูมิพล ซึ่งสาเหตุเบื้องต้นเนี่ยรู้แล้วแต่ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดครอบครัวขอรอดูท่าทีของฝั่งนักร้องหนุ่มก่อนนะตั้งแต่เกิดเหตุจนถึงตอนนี้ทางครอบครัวฝ่ายนักร้องหนุ่มโดยเฉพาะตัวนักร้องหนุ่ม ซึ่งเป็นแฟนของลูกสาวไม่เคยโทรมาหาเพื่อแสดงความเสียใจอะไรทั้ง
ส่วนปมปัญหาเรื่องการทะเลาะกันจนนำมาสู่การย้ายออกจากบ้านเพื่อมาอยู่บ้านฝ่ายชาย ตามที่บอลเขาบอกที่ให้ ปากคำกับตำรวจ ค่ะ
นายบัญญัติยืนยันว่าเรื่องทะเลาะกับลูกสาวเป็นเรื่องเล็กน้อยไม่ได้มีปัญหารุนแรงอะไรทุกครั้งที่ทะเลาะกันก็มาจากเรื่องที่พ่อห่วงลูก เพราะรู้ว่าฝ่ายอดีตนักร้องหนุ่มมีพฤติกรรมแล้วก็นิสัยอย่างไร ก็เลยจะคอยเตือนลูกให้ออกห่าง แต่ลูกสาวรักแล้วก็ไม่เชื่อฟังที่ตนพูดที่สุดแล้วก็เกิดเรื่องจนได้ ส่วนการนำศพ ของลูกสาวไปประกอบพิธีทางศาสนาตอนนี้จะรอสรุปกันอีกครั้งในครอบครัว
จะไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดไหนนะครับแต่ยืนยันว่าช่วงวันสองวันนี้จะยังไม่รับศพมาบำเพ็ญกุศลจะไม่ดำเนินการอะไรทั้งสิ้นเพราะต้องการเก็บศพไว้จนกว่าจะได้รับการยืนยันผลชันสูตรเรื่องปมเสียชีวิตของลูกและต้องการแจ้งความเอาผิดกับคนที่ทำให้ลูกตาย ค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยทั้งพ่อแล้วก็พี่ชายของน้องเบนซ์ผู้เสียชีวิตไปพบตำรวจด้วยกันนะคะ พี่ชายของน้องเบนซ์

แต่ว่าการหาข้อเท็จจริงเรื่องนี้เนี่ยตำรวจสภ.คูคตก็ได้ให้รายละเอียดของปมการเกิดเพลิงไหม้นะคะว่าเกิดจากห้องพระที่ชั้นสองใกล้ๆกับห้องน้ำส่วนสาเหตุเกิดจากไฟลัดวงจรหรือจุดไฟจนเกิดเพลิงไหม้ตำรวจบอกว่าตอนนี้ยังตอบไม่ได้ต้องรอผลการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็เข้าไปตรวจสอบตั้งแต่ช่วงเช้าของวันนี้แล้วอะค่ะเดี๋ยวก็ต้องรอความคืบหน้าในการตรวจสอบก่อน ครับ